ว่าวันนี้นะคะมีเปิดกล้องละครสี่เรื่องรวดของค่ายทวินเฟรมนะคะ
ซึ่งจะเป็นละครที่ออนทางไทยรัฐทีวีของเรา

เดี๋ยววันนี้ค่ะแจ๊กกะลีนจะพาไปเกะกะกองถ่ายเกะกะกองถ่ายกันที่นี่นะคะ
ครูเทียนได้บอกไหมว่าเอาตังค์ไปทำอะไรหมดอะ

ครูไหนก็เงินสามล้านของผม
หล่อสวยจัง

ทำชื่อช่วงว่าเกะกะ
ก็เลยมาเกะขอเกะกะเบื้องหลังหน่อย
และอีกโหมดหนึ่งที่อยากทำกับ Twin Flame คือรายการโทร
ครับ อ๋อ เดี๋ยวเราติดตามนะคะ

พระนางจาก
ครเรื่องแรกของเรานั่นเองนะคะ
พี่ขอเกะกะต่อนิดนึงหน่อย
ในเรื่องผมยาวตัวจริงผมสั้น

ขิงอาจจะผมสั้นก็ได้ค่ะเรื่องสอง
ถามว่าจีบกันจริงไหมคะ ครับ
ครับครับอ๋อก็
เป็นพี่น้องครับผม
เป็นพี่เป็นน้องกันครับเป็นน้องที่น่ารัก
เขินเขินเขินเขิน

ไม่นะคะโหดไหม
ผมว่าเขาก็โหดอยู่นะครับ

คือในเรื่องตัวละครนนท์นี้จะเป็นตัวละครที่เป็นสุภาพบุรุษค่อนข้างสูง
คือไม่ค่อยแกล้งผู้หญิงครับแต่ว่าจะ
ก็เหมือนตัวจริงป่ะคะ

ฝากติดตามด้วยนะคะแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวา